ใส่แว่นก็ได้ไม่ว่าหรอก

ข่าวแรกนี้เดี๋ยวเราจะพาไปหาอะไรอร่อยกินกัน
ร้านนี้เป็นเมนูอาหารที่ทานง่าย
ใครก็ทานได้เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีนะคะ
แต่ที่สำคัญเลยเนี่ยเขาบอกว่าคนขายเรียนจบนิเทศ
แต่ไม่รู้ว่าเรียนเอกอะไรเพราะว่าสับเก่งจริง

สับไก่ของแม่ค้าขายข้าวมันไก่กันค่ะ
คนสับเป็นพ่อค้า คือคุณพี่เขาเนี่ยเรียนจบมาทางนิเทศศาสตร์ผู้หญิงนะ
ผู้ชายเรียนบริหารเอกไก่ตอน ไม่มีหรอก เอกนี้ไม่มีครับ

หารด้วยความตั้งใจ ถูกต้องก็คือเป็นคนที่ชื่นชอบนะ
ถ้าเกิดว่าเราชอบอะไรเรารักอะไรทำอะไรมันก็ประสบความสำเร็จอยู่แล้ว
ก็เลยพาคุณผู้ชมไปดูที่ร้านนี้กันนะคะ
ร้านปอข้าวมันไก่อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดตรัง
เป็นร้านของนายบรรพฤษอ่อนจุติอายุสามสิบสามปีนะคะ
แล้วก็นางสาวช่อทิพย์คงศิลป์อายุสามสิบสี่ปี
เป็นสองสามีภรรยาที่ขายข้าวมันไก่ไก่ทอดหมูกรอบ
โอ้โหหน้าตาน่าทานมากคุณ
พร้อมกับน้ำจิ้มสูตรเด็ดที่อร่อยไม่เหมือนใครเลยนะคะ
เจ้าของร้านคุณบรรพฤษเขาเรียนจบการบริหารทั่วไป
ส่วนคุณช่อทิพย์เนี่ยจบสารสนเทศนะคะ
ก็คือพวกสิ่งพิมพ์โฆษณาอะไรอย่างนี้

ประมาณนั้นนิเทศศาสตร์หรือว่านิเทศศัพท์ก็ไม่รู้เหมือนกัน
นิเทศศาสตร์แต่ที่เขาสับอยู่สับไก่
เป็นความเชี่ยวชาญของเขานะคะ
ก็เลยผันตัวมาเปิดร้านขายข้าวมันไก่แบบนี้
ความเด็ดของร้านนี้อย่างที่บอกก็คือ
ไก่เนี่ยมันเป็นจุดขายอยู่แล้วสำหรับข้าวมันไก่
ไก่ต้องต้มแบบวันต่อวันคือมันสดมากนะคะ
ไก่ทอดก็ต้องทอดวันต่อวันเหมือนกันไม่มีค้างคืน
ลูกค้าส่วนใหญ่ที่มาทานกันเนี่ยก็จะเป็นคนทำงาน
ก็ติดอกติดใจไปตามกันล่ะค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าราคาขายเนี่ยก็ไม่แพงสี่สิบบาทเท่านั้นเอง
อยากทานแบบพิเศษเยอะหน่อยก็สี่สิบห้าบาท
ถ้าสั่งกลับบ้านเป็นชุดก็ได้เหมือนกัน
ไก่อย่างเดียวแยกไปอะไรอย่างนี้เจ็ดสิบบาทถึงหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเอง
สนใจไปริ้มลองรสชาติแล้วก็สนับสนุนคนทำมาหากิน
ก็ไปกันได้นะคะถนนวิเศษกุลสิบเอ็ด
ติดกับสี่แยกวังยาวเยื้องกับธนาคารอิสลามจังหวัดตรัง
หรือจะโทรไปที่หมายเลขโทรศัพท์นี้ไปสอบถามเส้นทางอีกทีก็ได้
ร้านนี้เปิดเวลาเจ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสองโมงครึ่งเท่านั้น
หยุดทุกวันอาทิตย์นะจ๊ะ

เขาหยุดให้ดูตลอดข่าวสุดสัปดาห์ไงคุณรู้เปล่า

เขาก็เลยเออวันอาทิตย์หยุดคนจะได้อยู่บ้านดูตลอดข่าวสุดสัปดาห์

ความอร่อยต้องอยู่ที่ร้าน ใครไปจังหวัดตรังก็แวะไปทานกันได้
ข้าวมันไก่เนี่ยทานง่ายเด็กก็ชอบผู้ใหญ่ก็ชอบ
เห็นแล้วมันหิวนะแล้วก็ได้ไอเดียในการที่จะนึกว่าจะไปกินอะไรดีตอนเที่ยงวันนี้
เรียกว่าเอามาอวดละกันแล้วกันเนอะเรื่องของกินนะคะ